ทุกผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะครับ
ทั้งสองฝ่ายก็ยังให้การไม่ตรงกันอยู่
เหตุการณ์มันสืบเนื่องมาจากเมื่อค่ำเมื่อวานนี้มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งอายุสิบหกปี
ถูกรุมทำร้ายเนี่ยจนแบบสลบเหมือดเลย
อยู่แถวข้างร้านสะดวกซื้อปากซอยมังกร
นาคดีตะมนต์แพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ
แล้วทีนี้ระหว่างที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบตามที่ได้รับแจ้งเนี่ย
มีหญิงสาวอายุสิบเก้าปีซึ่งเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
มาบอกกับตำรวจว่าเนี่ยแหละตำรวจ
ผู้ชายคนนี้ที่ถูกทำร้ายเนี่ยคือคนที่เพิ่งข่มขืนหนูไปเมื่อวันเสาร์ที่สิบเจ็ด
เหตุการณ์ที่ถูกทำร้ายเนี่ยคือเมื่อวานนะครับวันอาทิตย์ที่สิบแปด
มีผู้หญิงอายุสิบเก้ามาบอกตำรวจว่านายคนนี้ข่มขืนเธอเมื่อวันเสาร์ที่สิบเจ็ดนะครับ
แล้วก็บอกว่าเด็กหนุ่มอายุสิบหกคนนี้เคยทำงานเป็นเด็กปั๊มอยู่ใกล้กับร้านสะดวกซื้อที่ผู้เสียหายเขาทำงาน
ระหว่างที่เขาเข้ากะเขาจะเห็นเด็กหนุ่มคนนี้เข้ามาที่ร้านเขาเป็นประจำ
พูดง่ายคือมาจีบเขาอะนะ
กระทั่งเย็นวันเสาร์ที่สิบเจ็ดสิงหาคมประมาณสี่โมงเย็น
นายคนนี้ก็ขี่จักรยานยนต์มาที่ร้าน ความจริงก็นัดหมายบอกว่า ขอไลน์อะไรไว้
แล้วก็บอกว่าเนี่ยผมกำลังแต่งเพลงอยู่จะแต่งเพลงลงยูทูปพี่ไปช่วยแต่งเพลงให้ผมหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ยอมไปด้วยขี่จักรยานยนต์มารับนะครับ
แล้วก็พาขี่เข้าไปในซอยพาเขาไปนั่งคุยแถวข้างทาง
ก็จะเป็นลักษณะที่เปลี่ยวนิดนึงนะหญิงสาวเขาบอก
คุยกันอยู่นานตั้งแต่ฟ้าสว่างจนฟ้ามืด
อยู่นายคนนี้ผู้เสียหายบอกเด็กหนุ่มรุ่นน้องเนี่ยเข้ามากอดเลย
เข้ามาก่อนแล้วบอกว่าจะยอมเป็นแฟนเขาไหม
ฝ่ายสาวเขาก็ไม่ยอมขัดขืนเขาก็บอกว่าถูกชก
ชกถูกขู่จนที่สุดแล้วก็ถูกข่มขืนนะครับ แล้วก็ ห้ามไปบอกใครข่มขู่เอาไว้
วันนี้ปรากฏว่าเด็กหนุ่มคนนี้นะครับหญิงสาววัยสิบเก้าบอกว่ามาหาเธอที่ร้าน
คือเมื่อวานเนี้ยวันเกิดเหตุคือเมื่อวานเนี้ยตอนค่ำเนี่ย
มาหาเธอที่ร้านมาอ้อนวอนอีกครั้งว่าอย่าแจ้งตำรวจนะแต่เธอไม่ยอม
แล้วนายคนนี้ก็เดินออกจากร้านไป กระทั่งได้ยินเสียงคนเอะอะโวยวายนอกร้าน
เลยออกมาดูพบว่าถูกรุมทำร้ายจนสลบไปแล้ว แล้วตำรวจก็มานะครับ
ซึ่งเธอยืนยันว่าคนที่ทำร้ายหนุ่มวัยสิบหกคนนี้เธอไม่รู้จัก ค่ะ
ไม่เคยเห็นหน้าไม่รู้เห็นอะไรด้วยแต่นายคนนี้คือคนที่ข่มขืนเธอเมื่อวันเสาร์ อืม
ทีนี้มันก็ต้องตรวจสอบกันหน่อยแล้วว่าตกลงแล้วความจริงมันเป็นยังไงกันแน่นะฮะ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
วันนี้ไปที่ปั๊มน้ำมันที่เด็กหนุ่มวัยสิบหกเคยทำงานอยู่นะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่นี่แหละนะ ผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่อยู่นะฮะ
เจอแฟนสาวของหนุ่มคนนี้ซึ่งเธอบอกว่าเธอก็เพิ่งรู้เรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
แล้วก็ไม่รู้สาเหตุที่แฟนหนุ่มของเธอทำลงไปแต่ยอมรับว่าแฟนหนุ่มเธอเนี่ย
ก็เป็นคนที่มีพฤติกรรมไม่ค่อยดี อ่าวันนี้ไม่อยู่เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ย ค่ะ
ไปกับแม่นั่งแท็กซี่ออกไปจากที่ปั๊มที่ทำงาน
ซึ่งแฟนสาวบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแฟนหนุ่มกับแม่ของแฟนนุ่มเนี่ยเขาไปไหนกัน
ส่วนพนักงานในปั๊มอีกคนนึงบอกว่าเพิ่งรู้ข่าวเหมือนกัน
รู้ข่าวแล้วก็ตกใจมากไม่คิดว่าเด็กวัยสิบหกคนนี้จะมีพฤติกรรมถึงขนาดนี้
มากี่ปีกี่ปีละ ยังไม่ถึงปีค่ะ แล้วเนี่ยพอเราทราบเรื่องแล้วเราเรามีความคิดเห็นยังไง มัน เขาได้เล่าอะไรไหมพอมันเป็นเรื่องแล้วเนี่ย
ไม่ค่ะหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลย เราคิดว่าแฟนเราทำจริงไหม
ดูผิวเผินก็จะเป็นออกเด็กแบบห้าวๆแก่นๆหน่อยอะไรอย่างนี้
แต่เมื่อกี้ถามแฟนเขาแฟนเขาบอกว่า สุดๆเลย
ไอ้เรื่องไอ้ไอ้เรื่องส่วนตัวนิสัยส่วนตัวเราไม่รู้ว่าเรา
คิดว่าจริงไหม คิดว่าจริงไหม ก็น่าจะจริงนะครับ
ส่วนทางฝั่งของหญิงสาวผู้เสียหายนะครับ
คุณกิติศักดิ์ก็พยายามติดต่อไปนะฮะวันนี้ลองโทรไปหาก็เป็นคุณแม่ของอ่า
น้องเขารับสายแม่บอกว่าลูกสาวเองไม่อยากให้ข้อมูลอะไรตอนนี้
เพราะว่าสภาพจิตใจเองก็ไม่ค่อยพร้อมย่ำแย่มาก
แล้วก็ไม่อยากจะเป็นข่าวอะไรมากกว่านี้แล้ว
เกรงว่าจะมีผลกระทบกับคนในครอบครัวที่มีผู้ป่วยติดเตียงอยู่
ถ้ารู้เรื่องเข้าเดี๋ยวอาการจะสุดแล้วก็กลัวว่าข่าวที่ออกไป
จะทำให้ลูกสาวต้องถูกไล่ออกจากงานเพราะว่าลูกสาวเองก็เป็นเสาหลักของครอบครัว
ถ้าไม่มีงานทำนี่เดี๋ยวจะแย่เลยนะครับ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปที่สพบังพลี ได้ไปเจอกับนายเอค่ะ
นั่งหลับอยู่ด้วยอาการอ่อนเพลียนะคะ นี่ที่หน้าที่แขนมีร่องรอยถูกทำร้ายเต็มตัวเลย
นางกุ้งนามสมมุติเขาให้ข้อมูลว่า ลูกชายเนี่ยบอกว่าไม่ได้ข่มขืนนางสาวบีค่ะ
เป็นการสมยอมนี่ โดยบอกว่าลูกชายรู้จักกับนางสาวบีสองวัน ครับ
เหตุการณ์ที่ลูกชายถูกรุมทำร้ายลูกชายบอกว่าก็นางสาวบีนี่แหละ
ติดต่อมาว่าให้ออกมาเคลียร์ปัญหากันหน่อย
ลูกชายก็เลยเดินทางไปหาแล้วก็ถูกทำร้ายจนหมดสติ
ลูกชายไม่รู้เลยว่ากลุ่มคนที่มารุมทำร้ายเป็นใคร
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับทางผู้เสียหาย
แต่ว่าเบื้องต้นตำรวจบอกว่า ให้เตรียมเงินห้าหมื่นบาท
เพื่อไปเจรจากลายเกลี่ยกับผู้เสียหายก็คือทางนางสาวบีอะนะ
ไม่มีหรอกห้าหมื่นอะมีแค่สองหมื่นเท่านั้นแหละ
แล้วไอ้สองหมื่นเนี่ยนะก็ต้องไปกู้ยืมเข้ามาที่บ้านไม่มีเงิน
ถ้าผู้เสียหายไม่ตกลงด้วยก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมายก็แล้วกัน
แต่ถามตัวเขาถ้าพูดถึงถามตัวเขาเขาบอกว่า ผู้หญิงน่ะสมยอม
อันนี้พูดตามตามที่เขาพูดว่าผู้หญิงสมยอม

อย่างเรื่องทำร้ายร่างกายข่มขู่อะไรแบบนี้ครับ จะทำ
แต่ถามเขาแล้วเขาบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำที่ว่า

ก็คือมันบอกไม่ไม่ได้ถ่ายคลิปไปขายอะไรไว้

ที่น้องเขาในข่าวนะ

ผู้หญิงเขาบอกว่าทางน้องเนี่ย

ไม่ให้มีการแจ้งคุมแจ้งความ
อันนี้ได้สอบถามลูกยังครับ

มีมีคนโทรมาให้ไปเคลียร์
มีคนโทรมาให้ไปเคลียร์ อะไรอะ เคลียร์
เคลียร์เรื่องเรื่องนี้เราก็ไม่รู้

แล้วก็เขานี่แหละให้ผมไปหาให้ไปเคลียร์กัน
แต่ว่าฝ่ายหญิงบอกว่าถูกข่มขืน
แล้วก็เขามาหาเองเพื่อจะมาย้ำว่า

ก็เห็นถูกรุมทำร้ายไปแล้วนะครับ
เอาเป็นว่าเรื่องคดีความนะครับท่านผู้ชมครับ
พันธุ์ตำรวจเอกโสพลมงคลโสพลรัฐ
ภูมิกับการสพบางพลีเจ้าของพื้นที่บอกว่า
ตอนนี้กำลังประสานทางฝั่งหญิงสาวผู้เสียหายให้มา
ให้ปากคำเพิ่มเติมว่าต้องการจะดำเนินคดีกับ
นายคนนี้หรือไม่เพราะว่าคดีนี้ยังเป็นคดีที่ยอมความได้
หากไม่ต้องการดำเนินคดีอะไรเพราะว่าหญิงสาวเขาอายุสิบเก้า
ถ้า จะเอาแบบนั้นก็ต้องมาเจรจากลายเกลี่ยกันเรื่องของ ค่าเสียหาย ค่ะ
ส่วนเด็กวัยสิบหกตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งความกลุ่มคนที่มาทำร้ายนะครับ
ก็แค่ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานถ้าจะแจ้งความตอนหลังก็แจ้งได้นะฮะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุที่มาทำร้ายเด็กวัยสิบหกคนนี้ตำรวจคิดว่าอาจจะเป็นเพื่อนหรือเป็นญาติของหญิงสาววัยสิบเก้าก็ได้
ที่เขารู้ข่าวอาจจะไม่พอใจ พอมาเจอก็อาจจะมีการรุมทำร้ายก็ได้
แต่ว่าหญิงสาววัยสิบเก้าจะรู้ไม่รู้อะไรยังไงเนี่ยอันนี้ก็ต้องสอบปากคำเพิ่มเติม นะคะ